ข่าวต่อไปนี้หมดอนาคตเลยค่ะ
หนุ่มวัยสิบแปดปีจริงเป็นวัยที่กำลังจะเรียนจบไปทำงานดี
แต่ปรากฏว่าเอาอีโต้มาบุกเดี่ยวในร้านสะดวกซื้อมาจี้ชิงเงิน
แล้วพนักงานร้านสะดวกซื้อนะคุณผู้ชมใจเด็ดมาก

พอจับกลุ่มได้เนี่ยเอ้าคนคนนี้นะเป็นคนนามสกุลดัง
เป็นเด็กที่ดีมีสัมมาคารวะเจอกันก็ไหว้ตลอด

นั่นน่ะสิทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เศษกระจกเนี่ย
แตกกระจายเกลื่อนหน้าร้านร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยนะคะ
อยู่ปากซอยเพชรเกษมหกสิบสามเขตบางแคร์
ผู้ก่อเหตุเป็นชายวัยรุ่นอายุสิบแปดปีค่ะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อกับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้แล้วก็เจอรถ
ล้มคว่ำอยู่แล้วก็จากการตรวจค้นเนี่ย
ก็เจอเงินของกลางเนี่ยนะคะจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท

จากการสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ก็คือนายชัยพงศ์กาบินพงศ์อายุยี่สิบสามปีนะคะ

มีผู้ชายคนนึงสวมหมวกกันน็อกมาแบบเต็มใบเลยนะ
เดินเข้ามาในร้าน ตอนแรกก็คิดว่าเป็นลูกค้าปกติค่ะ
เพราะว่าเขาไปหยิบขนมถุงเอามาที่เคาน์เตอร์เหมือนจะจ่ายตังค์อะ
หลังจากนั้นค่ะลูกค้าคนนี้ก็โอ้โหเป็นโจรทันที
เพราะว่าเขาถือมีดอิโต้ออกมาแล้วก็พูดเสียงแบบสั่น
เอาเงินมาแบบนี้พูดแบบไม่มั่นใจอะค่ะ
ซึ่งพนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่านี่คงไม่ใช่โจรมืออาชีพแน่
พนักงานเขาก็เลยเตือนคิดดีๆนะวางมีดลงเดี๋ยวจะไม่เอาเรื่อง
แต่คนร้ายก็ยังยืนยันว่ายังไงก็จะเอาตังค์
ทีนี้พนักงานค่ะเขาก็ใจเด็ดเลยเข้าไปแย่งมีด
ละมุนชุลเกกันจนไปกระแทกที่ประตูแล้วก็กระจกแตก
ที่คุณผู้ชมเห็นคนร้ายก็วิ่งหนีออกไปได้
แล้วหลังจากนั้นพนักงานเขาก็รีบตะโกนให้คนมาช่วยดูอีโต้สิคะ นึกยังไงถึงสู้เขาอะ ดูใจเขาไม่เอาผมว่าผมเอาได้ ใช่มันสั่นๆผมก็ผมก็บอกว่าคิดดีจะทำอะ ชีวิตมันมีค่าเยอะ เห็นเขาตัวเล็กด้วยไหม
แล้วก็ไม่ใช่แค่พนักงานร้านสะดวกซื้อนะมีวินมอเตอร์ไซค์ช่วยจับเจ้าโจรนี้ด้วย
เพราะว่าตอนที่ไปช่วยจับคนร้ายเนี่ยพอเห็นหน้าคนร้ายนะตกใจเลยอะ
คนร้ายเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นเลยเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่อาศัยอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
แล้ววินมอเตอร์ไซค์บอกด้วยนะว่าเด็กคนนี้เขาเป็นคนมีสัมมาคารวะเลยนะ
เจอหน้าผมที่ไหนเนี่ยยกมือไหว้ผมตลอดบ้านน้องเขาก็ค่อนข้างมีกระตังเลยอะ
แล้วนามสกุลเขาดังด้วยนะผมยังแปลกใจอยู่เลยว่าเอ้ยทำไมอะ
ทำไมคนที่ดูเออครอบครัวก็ดูดีนามสกุลก็ดีทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้
ด้านตำรวจสนเพชรเกษมนะคะบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่ได้ให้การอะไรถึงสาเหตุที่ลงมือ
แต่ก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยมีหรือใช้อาวุธมีดโดยใช้ยานพานะแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป